เพลงลูกทุ่งเนี่ย มันคือความงดงามของภาษาไทย ต้องเปิดปากมากๆ
อยู่หรือ สู้ซ่าซ่ายกกำลังซ่าออกมาสู้สู้
ซ่าซ่ายกกำลังซ่าออกมาสู้
ร้องได้ยกกำลังซ่าตั้งขบวนกันมาวาดลีลาให้สุดเหวี่ยง
ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีประจำชุมชน
จำนวนสองทีมที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อบ้านเกิดของตัวเอง
โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็น สิบเอ็ด ยก
ผู้ชนะในยกที่หนึ่งถึงสิบจะรับทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดยกละ ห้าพัน บาท
ส่วนในยกที่สิบเอ็ดยกชิงชนะเลิศ
ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากที่สุดจะได้รับทุนเพิ่มอีก สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิดแต่เวทีนี้สำหรับคนร้องเพราะเท่านั้น
เข้าสู่การแข่งขันในยกที่แปด
ของการพบกันระหว่างทีมกระต่ายซ่าจากจังหวัดจันทบุรี
ที่มาสู้เพื่อศูนย์ความเป็นเลิศด้านมะเร็งโรงพยาบาลพระปกเกล้า
กับทีมลูกหมูสามตัวจากจังหวัดชนบุรี
ที่มาสู้เพื่อสถานสงเคราะห์เด็กกำพระ
ศูนย์ซินาปิสบ้านลอเรนโซจังหวัดชนบุรี
ซึ่งการแข่งขันกำลังเข้มข้น
การต่อสู้เพื่อบ้านเกิดของทีมกระต่ายซ่าจังหวัดจันทบุรี
และทีมลูกหมูสามตัวจากจังหวัดชนบุรี
เดินทางมาถึงยกที่แปดแล้วในวันนี้
ซึ่งแต่ละทีมเหลือสมาชิกที่ต้องมาแข่งทีมละสองคน
ก็คือน้องปิน และน้องดีเทลจากทีมกระต่ายซ่า
น้องรัญญา และน้องฟาดินจากทีมลูกหมูสามตัว
ซึ่งในยกที่แปดนี้ทางทีมกระต่ายซ่า
ตัดสินใจส่งน้องปิ่นมาชิงคะแนนก่อน
ผลจะเป็นอย่างไรอยู่ที่กรรมการ
สามท่านนี้ได้แก่คุณไอซ์สลันยูอาจารย์เจนพบ

เชิญพบกับพิธีกรขวัญใจแม่ยก
คุณชัยยามิตรชัยในร้องได้ยกกำลังซ่าครับ
การแข่งขันชิงทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิด
กำลังจะเริ่มขึ้นในยกที่แปดแล้วนะครับ

เป็นเพลงที่ใช้พลังค่ะ แล้วก็หวานหวาน เพลงนี้ทั้งใช้อารมณ์แล้วก็ใช้เทคนิคในการร้อง
สื่อสารต้องทำให้เต็มที่นะคะ สู้ๆ พวก เรา ทีมกระต่ายค่ะ ค่ะ พวก เรา ทีมกระต่ายซ่า ส่งพี่ใหญ่ของ
ทีมขึ้นมาน้องปิ่น น้องปิ่นเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับ เป็นคนที่เก่งมากๆ ลองเล่าให้ปู่กับพี่ไอซ์ฟังที่ที่ได้รับคำชมจากกรรมการมากที่สุดเลยคือเรื่องอะไรลูก เรื่องเสียงค่ะ เสียงมีความไพเราะค่ะ ค่ะ ดีดีดี ไม่เสียงพูดยังไพเราะเลยค่ะ เสียงพูดยังหวานเลยนะครับ เห็นบอกว่าขึ้นชื่อมากเลยเป็นอันดับต้น

ที่สอนร้องเพลงตาบอดใช่ไหม เหรอลูกเหรอผู้หญิงผู้ชาย ครูแว่นเก่งมากไหมลูกตามสายตาของปิ่น ปิ่นไปเรียนกับครูบ่อย ผู้ชายค่ะ เก่งมากค่ะ

กับผลงานเพลงอะไรครับ
เข้าใจเนื้อหาของเพลงเป็นสิ่งที่สำคัญ

ตอนเด็กๆ หนูชอบดูละครค่ะ แล้วเวลาละครมีเพลง หนูก็จะร้องเพลงตามละครค่ะ คุณแม่ก็เลยเห็นแวว เลยพาหนูไป

ทีแรกของน้องปิ่นนะคะ น้องปิ่นใช้เพลงนักร้องบ้านนอกค่ะ ซึ่งได้แค่รางวัลชมเชยเองค่ะ
แต่หนูก็ไม่ละเว้นความพยายามค่ะ หนูก็ประกวดเรื่อยๆค่ะ จนวันนี้หนูประกวดได้ สิบเอ็ด เวที ได้ถ้วยมา เก้า ใบเลยค่ะ เพลงที่ได้รางวัลที่หนึ่งบ่อยๆนะคะ ก็จะมีเพลงสาวเพชรบุรี
กับกอดฉันก็ลาค่ะ ซึ่งที่รายการนี้น้องปิ่นก็ใช้เพลงสองเพลงนี้มาประกวด
ค่ะ เพื่อจะคว้าเงินทุนไปช่วยศูนย์ความเป็นเลิศด้านมะเร็ง น้องปิ่นจะทำเต็มที่เลยค่ะ ยกที่แปดเริ่มแล้วครับคุณผู้ชม

ก่อนเคยปากบน ว่าขาดฉันสักคน เธอคงตรอม

นี้ แม่เท่านั้นที่จะช่วยปิ่นได้ แล้วผมมั่นใจว่าถ้าวันไหนที่ปิ่นเข้าใจสิ่งที่แม่พูดเพลงนี้ปิ่นร้องอีกครั้งหนึ่งจะดีกว่าเมื่อกี้เป็นร้อยเท่า
ไปครับพี่ฝนค่ะพี่ฝนชื่นชมมากมากนะคะแล้วก็ฟังเพลงนี้
ต่างจากเพลงที่แล้วที่น้องปินร้องเพลงที่แล้วเหมือน
ปิ่นเหมือนไม่ค่อยถนัดเหมือนใช้อาวุธ

มือ จะสักกี่ปีจะรอรอพี่จนหมดลม จะรอความรักมาชื่นชม รอแม้หน้านม ก็ยังแน่นเหนียว แต่อันเนี้ยเป็นอาวุธที่ถนัดมือของเขาเลย แล้วมันก็สมวัยเขาอะที่เขาจะเข้าใจได้ประมาณนี้นะคะ พ่อ ซึ่งพี่ฝนชื่นชมว่ามันเป็น อืม ใช่ ใช่ใช่

ใจ ก่อนเคยบอกรักอะหนูลองสิคะ ก่อนเคยบอกรัก ก่อนเคยปากบน อ่าตอนที่หนูร้อง
ผิด นะคะเนี่ยแค่นี้มันก็ทำให้เพลงแบบไพเราะมากๆเลยแล้วถ้าน้องปิดมีพื้นฐานตรงนี้แล้วแบบเนาะชัดถ้อยชัดคำด้วยมีหนักเบาด้วยแล้วปิดคำถูก ใช่
ด้วย โอ้โหต้องมีคนกลัว ก็จะดีขึ้นเยอะ
น้องปิ่นมากกว่านี้อ๋อนี่ก็ถือว่าเก่งสุดๆแล้วค่ะ ใช่ พี่ไอซ์ล่ะครับพี่ไอซ์ครับ รั ก ตั้งใจ โอ้ตกใจ ตกใจ นั่น นั่น นั่น นั่น เรา ชอบเอาคืน ตั้งใจฟังพี่ไอซ์นะคะ ก็อยากจะบอกว่าทั้งหมดเนี่ยนะ ครับ
คะ เหมือนที่พ่อกับพี่ฝนพูดเลยค่ะ ฮะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ จริง ๆคือ ครับ พี่ไอ ซ์ ทำไมพี่ ไอซ์ลอกการบ้าน ดื้อๆเลยคะ เออ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เออมันจะง่ายไปไหมล่ะ คือคือทั้งพ่อแล้วก็พี่ฝนให้ข้อมูลครบถ้วนหมดแล้วเห็นด้วยหมดเลยเรื่องของการจัดการพลัง
คือถ้าพูดแบบภาษาวัยรุ่นเนี่ยนะครับ คือตอนนี้หนูเหมือนมนุษย์ที่มีพลังพิเศษ
เหมือนเป็น X-Venture เป็นเหมือนแบบมีพลังพิเศษมาก
แต่ตอนนี้พลังพิเศษหนูมันเยอะมากเลย เสียงของหนูดังมากเหมือนมีเครื่องขยายเสียงอยู่ข้างในตัวหนูอะ
แต่หนูจะทำยังไงให้มันมีวอลลุ่มในการหลีเบาหลีดัง
แล้วก็จะทำยังไงให้เครื่องขยายเสียงเนี้ยพอมันออกมาแล้วเนี่ยมันไม่อู้เหมือนที่พี่ฝนบอก อ๋

อีเนาะ เอ้าเป็นคนที่ไหนนี่ เป็นคนที่ไหนกะ ฮะ
เป็นคนเหนือครับครับ เป็นคนเหนือจังหวัดอ่างทองขึ้นไปครับเป็นคนเหนือเจ้า
จะอี้ละครับ จะอี้ละ ขอบคุณพี่ไอซ์ครับ
วันนี้นะครับเดี๋ยวถึงเวลาแล้วที่คณะกรรมการจะต้องตัดสิน
แต่ผมเหลือไปเห็นในห้องเด็กเล็กนะฮะ

แล้วก็บอกให้น้องเก็บแรงเอาไว้เพราะรอบใกล้เข้ามาแล้ว

ตัวตื่นเต้นกันจนพุงสั่นไปหมดแล้วแต่ก่อนจะไปถึงนักร้องคนต่อไปช่วง

คว้าคะแนนไปได้เท่าไหร่ ถ้าเธอจะทิ้ง
ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่คณะกรรมการทั้งสามท่านนะครับจะต้องให้คะแนนกับน้องปิ่นในเพลงกอดฉันก่อนลา
คณะกรรมการสามท่านมีคะแนนอยู่ในมือท่านละสิบคะแนนคะแนนเต็มเพลงนี้คือสามสิบคะแนน
จะให้น้องปิ่นกี่คะแนนครับ
สามสิบสามสิบสามสิบสามสิบสามสิบสามสิบสามสิบสามสิบสามสิบ
สามสิบ สามสิบ สามสิบ สามสิบ สามสิบ สามสิบ สามสิบ สามสิบ สามสิบ

และคะแนนของน้องปิ่นคือ
ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับยี่สิบเจ็ดคะแนนครับ เอาละถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะฮะ
สิ่งหนึ่งเลยที่เราภูมิใจในวันนี้ก็คือเสียงร้องของปิ่นกำลังมีประโยชน์ต่อคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ในตอนนี้
เพราะเงินที่ได้เนี่ยนะลูกถ้าเกิดว่าเราทำสำเร็จเนี่ยเป้าหมายก็คือช่วยยังศูนย์

ก็ขอให้สำเร็จนะลูกนะทั้งสองทีมแหละครับ

วันนี้ทีมของน้องปิ่นก็คือ
กระต่ายซ่าจากจังหวัดจันทบุรี

เชิญน้องปิ่นไปพักก่อนครับ
น้องปิ่นทำได้ดีทีเดียวรับไปถึงยี่สิบเจ็ดคะแนน และในวันนี้น้องปิ่นก็ได้คำแนะนำ

จะทำให้การร้องเพลงนี้ดียิ่งขึ้นไปค่ะ
จากเพลงกอดฉันก่อนลา

ทำให้ทีมกระต่ายซ่ามีคะแนน
สะสมอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสี่ คะแนน

เพราะทั้งสองทีมจะมีคะแนนเสมอกันทันที

ครึ่งหลังของยกที่แปด

ครั้งหน้าครับ
บนแผ่นดินนี้ถ้าเธอยังร้องเพลงลูกทุ่งอยู่และไม่เปลี่ยน
ไม่มีใครอีกแล้วที่จะสู้กับเด็กคนนี้ได้